วันนี้นายรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่เริ่มต้นเปิดโครงการพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
พลเอกประยุทธ์ได้ทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านหลายอย่างด้วยกัน
รวมทั้งได้เน้นย้ำเหมือนกับทุกเวทีที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันครับ นี่ถ้าไม่บอกว่ามา kick off โครงการประชานิยมยั่งยืนของรัฐบาลที่วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มโครงการ ก็คงคิดว่าเวทีพบ
ปะประชาชนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งซะอีก ก็นายกประยุทธ์เล่นมือถือใหม่เดินเจาะคำถามสารพัดปัญหากับชาวบ้านแบบเป็นกันเองกันเอง
ชนิดที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยไม่เคยได้เห็นภาพและบรรยากาศแบบนี้เลย
จะมีก็แต่พูดพูดพูดหน้าโพเดียมบนเวที
ที่สำคัญก็พูดย้ำถึงเรื่องเลือกตั้งกับประชาชน
ทุกเวทีทุกจุดแบบนี้

เลย เลือกให้ดีนะ
ไม่ไปเลือกตั้งไปเลือกตั้ง

ต้องรู้นะมันคืออะไรเนี่ยประชาธิปไตยนะเข้าใจเปล่า
เพียงแต่จะย้ำเรื่องการเลือกตั้งให้เลือกคนดี
ผู้นำที่ดีมาบริหารประเทศเท่านั้น
แต่นายกประยุทธ์ยังเปิดรับทุกปัญหาของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นข้ออะไรก็อ้าแขนรับสารพัดแก้ปัญหาให้หมด
รวมไปถึงอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมกำแพงแสนแบบรวดเร็วทันใจ
วันนี้พูดก็เหนื่อยเงินก็เสีย แต่ไม่ใช่เงินผมเป็นเงินของรัฐบาลที่จะต้องไปเข้าครม.เข้าต่างๆมันไม่ถูกต้องนะครับ รัฐบาลนี้
การเลือกตั้งนะอืมไม่ควรนะไม่ควรนะ ไปรอ
รัฐบาลได้เหรอ ไม่เอาเออรัฐบาลนี่เหรออืม เอาละไม่ต้องให้อยู่แล้วตรงนี้ไม่ต้องพูด ไม่ยอม ครับท่าน
ฟังนายกประยุทธ์พูดมาทั้งวันถึงสิ่งที่รัฐบาลพยายามพยายาม
จะเร่งแก้ปัญหาให้กับประชาชน
โดยเฉพาะที่ขอให้เลือกคนดีจริงมานั่งบริหารประเทศ
ต่อหลังจากที่รัฐบาลคอสชกำลังจะหมดวาระอีกไม่ถึงหนึ่งปี
เลยอยากรู้บ้างว่าประชาชนที่เขามานั่งนั่งนั่งฟังนายกพูดกันทั้งวันเนี่ย
จะเข้าใจถึงวิถีประชาธิปไตยไทยนิยม รวมถึงวิธีเลือกคนดีๆ มาทำงานให้กับประเทศกันยังไงบ้าง
ตัดสินใจเลือกก็บุคคลที่ดีค่ะแต่เราก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลว่า
ที่ผ่านมาคือว่า รัฐบาลไหนให้นโยบายแบบไหน
แต่ตอนนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วว่าที่ผ่านมาคือบทเรียนของอ่า
ชาวบ้านว่าเราเลือกบุคคลประเภทไหนแล้วออกมาแล้วเป็นผลยังไงค่ะ
อันดับแรกต้องมาจากการเลือกตั้งนะครับ อันดับ
แรกเลย ครับ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยค่ะพี่จะเลือกคนยังไง อ๋อ
ต้องเลือกคนดีที่เข้ามาบริหารประเทศครับ ได้ยินประชาชนตอบแบบนี้แล้ว
ก็ไม่รู้ว่านายกประยุทธ์จะต้องลงพื้นที่พบกับประชาชนหนักขึ้นหรือเปล่า
แต่ที่แน่หลังลงพื้นที่พบกับประชาชนจังหวัดนครปฐมไปแล้ว
รัฐบาลก็พร้อมที่จะเปิดรับฟังปัญหาตามช่องทางต่างๆ โดยสามารถร้องเรียนมาได้ทุกช่องทาง
แต่นายกก็บอกว่าขอให้เห็นอกเห็นใจนายกประยุทธ์กันนิดนึง
เพราะบางเรื่องต้องใช้เวลาที่สำคัญคนชื่อประยุทธ์เนี่ยก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
สิริวัณรักษัตริย์รายงาน